ยินดีกับภาพความประทับใจเดี๋ยวย้อนไปดูเหตุการณ์ เมื่อวานอีกครั้งหนึ่งกับผลงานของทีมไทยในการ แข่งขัน ฟุตซอลเป็น ไงบ้าง ครับ เมื่อ วานนี้อ่าใน โอ้โหไทยตอนแรกคิดว่าจะเป็นเกมที่ยากนะในการเจอกับออสเตรเลียในรอบก่อนรองชนะเลิศแล้วก็เป็นรอบสำคัญที่จะลุ้นโควต้าไปการแข่งขันฟุตซอล ชิงแชมป์โลกสุดท้ายไทยเราชนะได้ครับ ครับ บรรยากาศแห่งความประทับใจนะครับที่คนดูนั้นค่อนข้างจะน้อยเนื่องจากว่าการการแข่งขันทุกครั้งเนี่ยจะไปเยอะ

ตอนแรกไทยเจอกับออสเตรเลียนะครับ
ที่คิดว่าน่าจะเป็นเกมยากเพราะว่าที่ล่าสุดที่เจอกันในการแข่งขัน
ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนไทยนะชนะมาได้ห้าต่อสามในปีสองพันสิบห้านะครับ
ที่บางกอกอารีน่าหนองจอกเกมนั้นไม่ใช่งานง่ายแต่เกมนี้โอ้โห

ต้นเกมก็ออกสตาร์ทด้วยการนำไปก่อนสองลูกนะครับ
ก็ได้ประตูจากทางจิรวัฒน์สอนวิเชียรแล้วก็สุภวุฒิเถื่อนกลางลูกเมื่อสักครู่
จากนั้นออสเตรเลียพวกเขาไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองครับจากจังหวะนี้
ก็ได้ประตูจากลิโกรี่ จิโอเวนารีครับ
พอไล่มาก็มีบีบหัวใจเล็กน้อยนะครับแต่ว่าครึ่งหลังไทยยังยอดเยี่ยม
นาทีที่ยี่สิบเจ็ดครับไทยนำห่างไปสามหนึ่งจากเจษฎาชูเดชครับ

จากนั้นไทยก็ยิงมาแบบเป็นชุดเลยครับอีกหกนาทีถัดมา
ไทยได้ประตูที่สี่จากวิวัฒน์ไทยเจริญ
กลางมาทำประตูที่สองในเกมนี้ไทยนำห่างห้าประตูต่อหนึ่ง
ประตูนี้ทำให้เขานำเป็นดาวสันโวด้วยนะครับ
ครับสิบประตูนะครับนำเดี่ยวตอนนี้
แล้วก็ปิดท้ายนะครับอีกหนึ่งประตูสวนกลับลูกนี้
คือออสเตรเลียนั้นไม่มีทางเลือกนะครับต้องเล่น power play
แล้วก็โดนยิงสวนโดยจิรวัตรสอนวิเชียนครับ
จบเกมชนะ หกหนึ่ง ครับไทยผ่านเข้าไปเล่นในฟุตซอลชิงแชมป์โลก
ที่ประเทศโคลัมเบียระหว่างวันที่ สิบ กันยา
ถึงหนึ่งตุลาคมปีนี้นะครับในช่วงปลายปี
แล้วก็มีข่าวจากวิกเตอร์ฮอมันนะครับว่าเขาจะคุมทีมฟุตซอลไทย
เป็นครั้งสุดท้ายในฟุตซอลโลกสมัยนี้ครับ
ก็ยังยอดเยี่ยมสำหรับการแข่งขันฟุตซอลนะครับสำหรับทีมชาติไทย
ส่วนอีกหนึ่งคู่เลยเขาบอกว่าล็อกถล่มคู่นี้นะครับ
ญี่ปุ่นซึ่งเป็นแชมป์เก่าในรายการนี้ศึก
ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียนะครับมาในชุดน้ำเงินพบกับเวียดนาม
ในเวลาปกติ สี่สิบ นาทีครับทั้งคู่เสมอกัน สามต่อ สาม ครับ
ต้องต่อเวลาพิเศษอีกครึ่งละห้านาที ก็ยังเสมออยู่นะ
เสมอเป็นสี่ต่อสี่ได้อีกคนละลูกในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ
ต้องดวนลูกจุดโทษนี่แหละครับคุณวรปัตรครับ

เดี๋ยวทีมงานจะตัดมาให้ดูว่าเข้าหรือไม่เข้าเป็นลูกปัญหานะครับ
ผู้สินให้ไม่เข้าแล้วใจมันไม่ได้แล้วครับ
ยิงลูกนี้ผู้สาประตูของเวียดนามเหนียว
ลูกนี้พอยิงเข้าไปฟุตซอลโลกครับ
โอ้โหเวียดนามครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขานะครับ

เขาไม่ได้หมูไม่ได้ฟลุกจากการที่ทำให้ไทยเหนื่อยในรอบที่แล้วครับ
เวียดนามชุดนี้เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะคุณวรปัตร

ซึ่งไม่ใช่งานที่ ไทยนั้นจะผ่านได้ง่ายในการชิงแชมป์อาเซียนครั้งต่อไปแล้วครับ
เนี่ยภาพช้าลูกจุดโทษไปดูอีกทีฮะ
โอ้ โห ที่ทาง ด้านคาโอรุโมริโอกะยิง

วงให้เห็นเลยครับว่าเข้าไปแล้วคือตาข่ายสั่นเนี่ยมันเรียบร้อยไปแล้วครับ
แล้วคนยิงเนี่ยเป็นเทพเจ้าฟุตซอลของทางญี่ปุ่นด้วยนะครับ
คือถ้าลูกนี้กรรมการตัดสินให้เข้า เวียดนามอาจจะไม่ได้
การมันจะไม่ใช่แบบนี้ครับโอ้โห
ก็ถือว่าสี่ทีมที่เข้าไปตอนนี้นะครับ
รวมถึงอูสเบกิสถานเจ้าภาพนะครับ
ครับเพราะว่าในผลของรอบแปดทีมอีกสองคู่นะครับไปดูกันหน่อย
นั่นก็คืออุสเบกิสถานเจ้าภาพนั้นเอาชนะอีรักษ์ไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ
อีกคู่หนึ่งอิราณเอาชนะคีกิสถานไปได้เจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ
โดยในรอบรองชนะเลิศครับแข่งขันในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
ไทยจะพบกับอุสเบกิสถานเจ้าภาพครับในเวลา สิบแปดนาฬิกา

ส่วนอีกคู่หนึ่งครับอีรานจะพบกับเวียดนามในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ
ครับเราไม่เคยเป็นแชมป์เอเชียนะครับดีสุดคือรองแชมป์
ครั้งนี้มีโอกาสเข้าชิงก็คงมองไปที่อีรานนะครับ

เพราะครั้งที่แล้วไทยนั้นเขียอิราณ
ตกรอบรองชนะเลิศนะครับถ้าใครยังจำได้